เราไปดูที่ฟาร์มดอกไม้บ้างดีกว่า
เขาบอกว่าปลูกดอกไม้สวยงามแบบนี้
อุตส่าห์เว้นร่องเว้นระยะให้นักท่องเที่ยว

ทำไมล่ะต้องเดินรุยเข้าไปในดงดอกไม้เลย
แล้วมันก็เหยียบย่ำดอกไม้ของเขาเสียหาย
คือถ้าเกิดว่ามองจากภาพมุมสูง
ก็จะเห็นว่าเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องมันจะมีทางเดิน
แต่บางคนเหยียบเข้าไปในสวนดอกไม้เลย
ขอไปยืนอยู่ระหว่างกลางดอกไม้
หรือขอไปนั่งขอไปนอนอะไรแบบนี้
ดอกไม้เขาปลูกมากว่ามันจะผลิดอกมา

ทีนี้ครับทางเจ้าของเขาก็บอกว่า
นี่เลยถ้าใครเหยียบแปลงดอกไม้
จะถูกปรับห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
ถ้ามันเสียหายด้วยนะฮะก็ถูกปรับนะ

ขอให้นักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือกันด้วยนะฮะ
จะได้ไปเที่ยวที่สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ไม้สวยเขาจะได้เบ่งบานให้คนที่มาทีหลัง

ไม่งั้นถ้าคนไปทีหลังบอกอ้าวดอกไม้ยุบไปแล้ว

อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะ เผื่อคนข้างหลังด้วย ครับ
เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้ยังหนาวอีกนานนะครับ

แล้วก็เจ้าของฟาร์มบอกว่าถ้าเก็บค่าปรับไปแล้ว

ก็จะเอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกดอกที่มันตายดอกที่มันถูกเหยียบนะฮะ